เต้นปวดหัวกันไปมาล่าสุดค่ะ
นะคะเมื่อวานนี้หอบหลักฐานเข้าแจ้งความที่สนสายไหม
เพราะว่าสืบเนื่องมาช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
มีคนจ้างงานไปโชว์ที่พิศนุโลกแล้วเขาแคนเซิลไป
แต่ปรากฏว่านะคะมีคนเอาภาพพี่ปิ๋มเนี่ยไปโปรโมทต่อ
ซึ่งจริงก็ตกอกตกใจคุณผู้ชม
เพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยเจ้าของงานโอ้โหมันก็เสียหาย

เต็มไปหมดเลยค่ะต้องไปแจ้งความเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองค่ะ
ตื่นเช้ามาตกใจมาก
คือมีข้อความโพสต์ว่าเราว่างานบุญมาฟรีไม่ใช่เหรอ
แล้วหลังจากนั้นมาปิ๋มมาขอตังค์เพิ่มห้าพัน
ซึ่งมันเป็นข้อความที่ไม่จริงเลย

นำภาพแคปในไลน์ที่คุยกับคนที่ประสานงานนะคะ
ลงให้เขาดูว่านี่เราคุยกันแบบนี้ไม่ได้ขอไปงานเอง
ไม่ใช่ราคานี้ไม่ใช่อะไรทั้งหมดคือเขาเพิ่งเห็น
เขาก็เลยมีการลบโพสต์ของตัวเองไปทั้งหมด
แล้วเขียนว่าขอโทษครับผมเข้าใจผิด
สุดท้ายแล้วมาขอโทษตัวเล็กนิดเดียว
ปิ๋มก็เลยไม่มีรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม